วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้
ทีมชาติฮ่องกงพบทีมชาติไทย
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป